แล้วก็หลังมาผลงานการแสดงเขาก็พัฒนามากขึ้น
แต่ต้องบอกว่าคนแรกที่ทำให้เขาเข้าวงการคือพี่อุ๊บวิริยะ
แล้วก็มีข่าวมาว่าเป็นเด็กอักกะตันอยู่ว่าอย่างนี้นะ
ย้อนสอนพักหลังพี่อุ๊บก็คือเอาพูดตรงหมดสัญญากัน
เสร็จนี้ก็กลายเป็นเรื่องราวพี่อุ๊บก็บอกว่าทำไมเพชรทิ้งพี่
ยังไม่ใช่เพชรนะคุณพ่อของเพชรค่ะก็เลยขอมาโพสต์ชี้แจง
บอกว่าจริงลูกไม่ได้อักกะตันยูอะไรเลยนะคะ
เพราะว่าคิวมันไม่ตรงกันไม่ได้มีเหตุผลอื่นแทรกซ้อนเลย
ล่าสุดเนี่ยคุณเพชรเองก็ออกมายอมรับเหมือนกันว่า
ขอตอบโต้ในส่วนของตัวเองแล้วกันนะคะ
แต่จะพูดครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายต่อไปก็จะเลือกที่จะเงียบ
จะไม่ต่อความยาวสอความยืดอะไรทั้งนั้นค่ะ
แล้วก็บอกว่าตัวเองมาทางไหนก็ยังรู้อยู่ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง

คุณพ่อเป็นคนใจร้อนมากแต่คุณพ่อเขาก็แบบปล่อยวาง
เขาไม่เคยเอาเรื่องแต่ว่ามันมันสุดจริงแล้วว่าเราต้องเราต้องลง
เราต้องชัดเจนบ้างเราต้องตอบโต้บ้างเป็นครั้งครั้งนี้ครั้งเดียว
แต่จริงแล้วถ้าเรานิ่งเราหยุดแกก็หยุด
ถ้าเราอธิบายให้คนทางบ้านหรือว่าคนที่เสพข่าว
เขาเข้าใจแล้วว่าเราเป็นคนยังไงครอบครัวเราเป็นคนยังไง
เราไม่เคยไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดพี่อุ๊บเลย
ไม่มีผลกระทบครับไม่มีผลกระทบกับงานเลย
เพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วผู้ใหญ่ช่องเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนยังไง
ก็เจอกันข้างนอกก็ปกติครับ
ก็ไปสวัสดีก็ยกมือไหว้
อยู่ที่แกครับว่าแกจะปรับตัวยังไงแค่นั้นเอง
ก็ไม่เคยคิดจะทำร้ายแกไม่เคยคิดจะโกรธแก
คือยังขอบคุณแกด้วยซ้ำว่าเรามาถึงทุกวันนี้ได้ก็เพราะแก
ค่ะเรียกว่าไม่ใช่วัวลืมตีนแน่นอน
นะคะแล้วก็ที่เห็นเนี่ยคือบวงสวงละครเรื่องใหม่ของอาลอง
ลองแข็งแรงดีจะปั๊มลูกแล้วเหรอ